ช่วงนี้หันมาขายกระเป๋าผ้าเพื่อนำเงินเอาไปช่วยเหลือลูกสาว
เอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกสาวของตัวเองค่ะ
นายพิสิทธิ์หวังผลพัฒนาสิริ
คลาสแปดค่ะเป็นมืออันดับที่สิบสองของโลกนะคะตอนนี้กำลังสู้ชีวิตใช้เวลาว่างจากการฝึกซ้อมค่ะสวนบทเป็นพ่อค้าขายกระเป๋าผ้าเพื่อนำเงินนะคะมาเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องไต่ไต่ลูกสาววัยสองขวบที่เป็นโรคหัวใจเขียวนะคะแล้วก็ทำการผ่าตัดเป็นครั้งที่สองแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะซึ่งตอนนี้ก็ต้องใส่

แพงทำกระเป๋าผ้าขึ้นมาขายดีกว่าเพื่อจะหาเงินเป็นส่วนเกินเวลาได้ที่ที่มาช่วย support ตรงนี้ครับผม สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะอุดหนุนกระเป๋าผ้าของนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยคนพิการคนนี้นะคะราคาไม่แพงค่ะใบละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทถ้าสั่งสองใบส่งฟรีด้วยนะคะสนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะศูนย์
หรือว่า ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า หรือว่าถ้าอยากจะช่วยคุณพ่อผู้ไม่ยอมแพ้คนนี้นะคะ
ก็สามารถช่วยเหลือได้ที่เลขที่บัญชีนะคะ

ธนาคารกสิกรไทยค่ะ ส่วนชื่อของเลขที่บัญชีนี้ก็คือพิสิทธิ์หวังผลพัฒนสิริค่ะ ก็ช่วยกันได้ค่ะ
ทำการแจกข้าวและก็ถุงยางชีพในโครงการครัวมาดามนะคะ
โดยมีชาวิวชะปุยนะคะแล้วก็นิติพงษ์เสลานนท์นักเตะทีมการท่าเรือ
รวมถึงนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยทั้งวารุณีเพชรวิเศษ
แล้วก็พิกุลเขื่อนเพชรเข้าร่วมค่ะ
โครงการครัวมาดามนี้นะคะก็จะสัญจรไปทั่วกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจมาดามแป้งค่ะ